ทุกครั้งที่ตามต่างจังหวัดเขาจะมีงานบุญเนอะงานกาชาติงานอะไรอย่างนี้
มันจะมีเวทีคอนเสิร์ตเวทีหมอลำก็จะมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นเข้าไปปะหน้ากัน
ทำไมทุกครั้งที่เจอหน้ากันมันต้องตีกันไม่เข้าใจ มันมันมีอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
เหมือนงานนี้เป็นงานกาชาตินะคุณผู้ชมอยู่ที่สกลนคร ครับ
นักร้องก็เล่นไปไอ้ข้างล่างเนี่ยสองสองทีมนะฮะเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นเนี่ยก็เผชิญหน้ากันไป
เงื้อมือเงื้อมือจะฟาดไม่ฟาดจะฟาดไม่ฟาดสุดท้ายจบยังไงไปดูครับ
มาเยอะ
ไม่รู้ตอนนี้คนในงานเขาเฮให้ตำรวจที่เอาหัวโจกไปได้หรือว่าตบมือให้นักร้องกันแน่

วนกันไปกวนกันมาแม่ใครมัวแต่เงื้อมืออย่างเงี้ฮะ
ไม่มีใครเปิดก่อนนะฮะตำรวจเห็นท่าไม่ดีเข้าไปจับกลุ่มตัวก่อน
ลากหัวโจกทั้งสองฝ่ายออกจากงานทันทีครับ
เหตุการณ์นี้วัยรุ่นสองกลุ่มเขาไปเจอในงานคอนเสิร์ตนะฮะ
ซึ่งเป็นงานกาชาติสกลนครคำเมนต์กันมาแล้ว
ต่างฝ่ายต่างมองหน้ากำลังท้าทายเต้นกวนกันเลย
ง้างหมัดอยู่แต่ไม่มีใครกล้าเปิดก่อนนะฮะ
ปรากฏว่าตำรวจกับฝ่ายปกครองเขาเห็นแล้วว่ามันต้องตีแน่
นะฮะพากันไปชาร์จตัวเจ้าหัวโจกในกลุ่มเนี้ยออกไปนะฮะ
มีคนถ่ายแล้วก็ไปลงเอาไว้ในเฟซบุ๊คเขาเขียนข้อความว่านี่ครับ
ฮ่าลีลาไม่เปิดสักทีเจอป่ากูเปิดเข้าให้นี่
แฮสแท็กกาชาติสกลนี่ครับป๋าเปิดคือตำรวจนะ
เออ เออ เปิดก่อนเลย จับตัวเข้าไปนะคนก็คอมเมนต์กันเยอะ
ชื่นชมตำรวจที่จมูกไวเห็นแล้วก็ระงับเหตุได้ก่อนนะครับ
ดีกว่าปล่อยให้เขา ก่อเหตุทะเลาะชกต่อยวิวาดกันเดี๋ยวงานจะล่มกันไปนะครับ